อีกคลิปหนึ่งก็คงต้องถามปุ้ยก่อนแหละว่าพี่เบิร์ตด้วย

ลูกสักประมาณอายุตอนสักประมาณแบบสิบเดือน

ชอบปีนชอบปีนชอบปลายเลยโดยเฉพาะเด็กผู้ชาย

ลูกหัวแตก พาไปโรงพยาบาลทั้งเสื้อ เสื้อ
ลูกผมหัวพุ่งเข้าไปบริเวณตู้เสื้อผ้า
น่ากลัวเขาถึงว่าอย่าให้เด็กคลาดสายตาเป็นอันขาด

บ้านนี้ก็เหมือนกันถึงแม้เขาจะทำข้อกั้นอะเนอะ

แต่ด้วยความเป็นเด็กคุณผู้ชมอายุสิบเดือนนะปีนข้อกั้น
คุณตานั่งดูทีวีคุณแม่ทำกับข้าวอยู่ปีนข้อกั้นไม่มีคนเห็น
ล่วงลงไปกระแทกพื้นเลยอะไปดูฮะ

เสียงปกนั่นน่ะหัวเด็กกระแทกพื้นนะครับปกเลย
คุณตาถึงได้เห็นแล้วหันไปอุ้ยหลานตกไปแล้วครับนะฮะ
นี่คุณตานั่งดูทีวีจริงคุณตาก็อยู่ในข้อกับหลานนี่แหละครับ
หลานหนูน้อยอายุสิบเดือนนะฮะค่อยปีนคอกแล้วหงายเงิบลงไป
คุณแม่ก็ทำกับข้าวอยู่นู่นโต๊ะกินข้าวก็หันหลังอยู่
ก็ไม่ได้เห็นด้วยสุดท้ายวิ่งไปดูนะถึงแม้จะเสียงดังปุ๊กนะ
แต่เขาบอกว่าเด็กไม่ได้เป็นอะไรมากนะผู้ปกครองนำคลิปนี้มาโพสต์เตือนไว้ในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อก
ระบุว่ามาเตือนภัยทุกคนบ้านมีเด็กเล็กห้ามละสายตาแม่จะจะขาดอยากเจ็บแทน
ความเห็นส่วนใหญ่ก็แนะนำว่าอาจจะต้องทำข้อให้สูงกว่านี้ไหม
ต้องมีเบาะรองเอาไว้รอบๆไหมเผื่อเด็กเขาก็ซนอีกปีนอีกหงายท้องอีกจะได้ปลอดภัยมากกว่านี้นะครับ
อีกคลิปหนึ่งให้ดูกันจะได้เตือนภัยคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทั้งหลายนะครับ